ลำปางนะครับตำรวจจับคนร้ายสองคน คือจ้างรถเครนมานะ แล้วคุณผู้ชมเห็นไอ้หม้อแปลงไฟฟ้าไหมที่มันที่มันเป็นเป็นแท่งอย่างเงี้ยที่อยู่บน เสาไฟฟ้า ที่ใหญ่ๆอะโอ้โห มาขโมยไปกลางวันแสกๆเลยครับ อืม ค่ะ
เลย เนียนเลยนึกว่ามาซ่อมมายกอะไร ครับเพราะว่าของแบบนี้เราไม่ค่อยได้เคยเห็นไงนะฮะนี่แหละครับกำลังขโมยครับย้ำว่ากำลังขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่เขาถ่ายไว้เป็น
ลงก่อนอะรอให้ความผิดสำเร็จก่อนนะครับตำรวจทางหลวงลำปาง
ร่วมกับตำรวจสพเถินครับแล้วก็สพห้างฉัดร่วมกันจับ
อายุสามสิบปีส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกสองคนวิ่งหนีจู๊ดไป
นะครับก่อนหน้านี้นะครับตำรวจได้รับแจ้งจากแขวงการทางลำปางบอก
มันมีคนร้ายนะมันมีคนร้ายมาขโมยหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่
นะครับหรือขนาด สองหมื่นสองพัน โวลต์นะครับ
มูลค่าความเสียหายเนี่ยห้าแสนบาท สอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาเนี่ย
หม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ในหลายพื้นที่นะครับ
คุณผู้ชมจุดแรกเนี่ยเขาขโมยที่อำเภอห้างฉัด
จังหวัดลำปางจุดที่สองก็เขตเมืองลำปางแต่ยกเลิกไป
เพราะว่าไปดูแล้วหม้อแปลงไม่ตรงสเปคนั่น
ผู้ต้องหานะครับเห็นท่าไม่ดีตกใจวิ่งหนีไปก่อน
จุดที่สี่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับ
จุดที่ถูกจับกลุ่มแล้วก็เจ้าหน้าที่ถ่ายคลิปไว้ตรงนี้นี่แหละ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ค่าจ้างคนละสี่พันนะครับ
จ้างรถเครนมาขนโดยจะปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ใช้เครื่องมือถอดคั่วไฟนะครับแล้วรถเคนไม่สงสัยเหรอ
ไม่สงสัยมั้งรถเคนนะครับคือได้รับคำชี้แจงบอกว่า
จะนำหม้อแปลงไปเปลี่ยนไปซ่อมอ้าวรถเช่านะครับ
รถเครนเช่าเขาก็ไม่สงสัยนะครับจากนั้นก็นำหม้อแปลงไปส่งให้ผู้ต้องหาอีกสองคน
ที่หนีไปนั่นแหละจากนั้นหม้อแปลงก็จะถูกลำเลียงไปชายแดน
ส่งออกไปนอกประเทศเจ้าหน้าที่นะครับ
จะเร่งสืบสวนจับกลุ่มคนร้ายอีกสองคนที่หนีนะครับ
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันครับ